อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็
ไม่รู้ว่าจะทำให้ยอดคนดูตกไปหรือเปล่านะคะ
แต่อย่าเปลี่ยนไปเพราะว่าตั้งใจเล่าให้ฟังจริงๆ
เหตุการณ์หน้าฝนค่ะก็มีสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญ
เขามาจ้าเอ๋อยู่นอนแช่อ่างอยู่ในน้ำ

ทำทำและนี่คือ
จระเข้น้อยหรือเปล่า
ตัวเงินตัวทองจ้า
เหตุการณ์นี้นะคะถูกเผยแพร่โดยอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิพุทธธรรม สามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หลังจากช่วงห้าโมงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งกริ้งกร้างมาจากชาวบ้านเลยนะคะ
ภายในตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บอกว่าพี่คะช่วยเข้ามาจับตัวเงินตัวทองหน่อยค่ะ

ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปถึงบริเวณห้องน้ำหลังบ้านนี้นะคะ
ก็ได้พบกับตัวเงินตัวทองขนาดยาวประมาณสองเมตร
นอนแช่อยู่ภายในอ่างอาบน้ำอย่างที่เห็น

คือลักษณะเหมือนจมน้ำอย่างบอกไม่ถูก
เหมือนแบบเป็นบ่อเลี้ยงเลยนะคะ

ไม่ได้เลี้ยงค่ะเพราะว่าต้องเรียกกู้ภัยมากู้เลยทีเดียว
จินตนาการดูคุณอรัชพรถ้าสมมติคุณกำลัง
กำลังจะอาบน้ำนะเดินเข้าไปใน ห้องน้ำ นะ น่าจะ ช็อก
น่าจะน่าจะยืนนิ่งอยู่นะสักสิบวินาทีเลยแหละว่า
ว่านี่อะไรและ ทำ อะไรและ ยังไงไม่ทัน ได้ เออ

จะเอายังไงคือต้องการอะไร
สตันไปแป๊บนึง ทำตัวไม่ ถูก เอออาจ จะ เอ้ยยังไง ไม่ใช่สิบ
ไม่ใช่ สาม วิ ปกติจะ stun สามวิอันนี้ stun สิบวิ แล้ว ก็ สิบ น่าจะ สักสิบวิ

นอนสบายมากด้วยเริ่มสงสัยเอ๊ะอ่างบ้านใครนะคะ
แน่นอนชาวบ้านเห็นก็สร้างความแตกตื่น

ก็คือท่อพลาสติกแล้วก็เชือกผูกบ่วง
จับเขาขึ้นมาจากน้ำอย่างระมัดระวัง
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เหตุการณ์นี้สร้างความหวัดภาวะเลยค่ะประชาชนบางคนเนี่ยก็บอกว่า
ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดยด่วน
แล้วก็ต้องระวังถูกตัวเงินตัวทองกัดเข้าที่ร่างกายด้วยนะคะ
โดยคนโพสต์ก็อ้างว่าคนแถวบ้านเนี่ยก็เจอเหมือนกัน
โดนกัดมาแล้ว และบางส่วนแน่นอน

โหโห เห็นเวอร์ชันแบบออกมาจากน้ำแล้วก็ เฟื่องกลัวเหรอ คะ

คือช่วงนี้มันอากาศชื้นหน้าฝน
เขาก็จะออกมาล้านลาแบบนี้ล่ะ สวัสดี

ไม่ได้เป็นสัตว์ดุร้ายถูกไหมคะคือถ้าไม่ยุ่งกับเขาเขาก็อยู่ชิวของเขา
ที่บอกเขาไม่ได้ทำร้ายคนนะถ้าคนไม่ไปทำร้ายเขาก่อน
อย่างที่บอกว่าไปทำสกรูปข่าวหลายทีที่มี ที่ที่ มีตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยอยู่เยอะๆเนี่ย อา ๆ ค่ะ
เขาก็อยู่ได้กับคนเป็นปกติแค่เราไม่ไปทำร้ายเขาเขาก็จะไม่ทำร้ายเรา
นะคะ แล้วก็แบ่งอ่างกันอาบเนาะ
เออนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปออกข่าวเช้าสดใส

กถามหาบ้านเลขที่ ใกล้ถึงวันหรือยังยังยัง อีกแปดวันอีกแปดเก้าวัน
เออเดี๋ยวรอไปให้คุณสืบสกุลสืบมาบอกนะคะ